เป็นเหตุเศร้ามากแล้วก็สลดมากค่ะ
แม่วัยใสอายุสิบสี่ปีเองค่ะ

ทีนี้น้อยใจแม่แท้ของตัวเอง

ไปลงกับลูกชายวัยหนึ่งขวบจับลูกชายวัยหนึ่งขวบ
ผูกคอกับขื่อบ้านน้องเสียชีวิต
น้องเสียชีวิตเสร็จปุ๊บแม่วัยสายรายเนี้ย

เอาศพของลูกตัวเองไปวางไว้หลังบ้านของเพื่อนบ้าน
แล้วเอาผ้าห่อไว้เอารถเข็นของเด็กทับไว้แบบนี้นะคะ
เพื่อนบ้านไปเห็นก็เลยแจ้งตำรวจ
ล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านพักในพื้นที่ตำบลสาง
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาลเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจต้องลงพื้นที่ไปเจอศพน้องนะคะ
น้องเด็กชายวัยหนึ่งขวบวัยกำลังน่ารักค่ะคุณ
สภาพศพของน้องเนี่ยอย่างที่บอกไปคือถูกรถเข็นเด็กทับไว้

เป็นคนพบศพคนแรกเล่าบอกว่า

เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
มีปัญหากับแม่แท้ของตัวเอง
มานั่งรอแฟนที่หน้าบ้านของเธอก็คือเพื่อนบ้าน
ต่อมาสักประมาณสี่ทุ่มมีคนมารับเด็กผู้หญิงออกไป
แต่ว่าตอนนั้นไม่เห็นว่าเธออุ้มลูกแล้ว

ถามว่าลูกอยู่ไหนเขาบอกว่ามีคนมาเอาลูกไปแล้ว
เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งมาพบศพของเด็กนะคะก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมถามว่าตำรวจไปควบคุมตัว
แม่ของเด็กได้ยังไงแม่ของเด็กรายนี้
แม่วัยใสเนี่ยนะคะตำรวจสามารถควบคุมตัวได้
ตอนที่เธอย้อนกลับมากลับมาดูศพลูก
ตำรวจเขาก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำ
สารภาพสิ้นซากเลยนะคะ
สารภาพบอกว่าเมื่อหลายวันก่อน
ได้นำรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อเลี้ยงออกไปหาเพื่อน
แล้วทิ้งลูกไว้กับแม่แท้ของเธอนานกว่าสามวัน
พอกลับมาบ้านพ่อเลี้ยงก็ทำร้ายร่างกาย
โดยมีการตบที่ใบหน้าตบที่ปากของเธอ
พ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายก็เลยหนีออกไปจากบ้าน
เล่าต่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอก็นั่งร้องไห้นะ

ก่อนจะใช้เชือกผูกคอของเด็กลูกแท้ของตัวเอง
นี่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพให้ดูนะคะ
เชือกผูกคอของเด็กแล้วไปห้อยไปแขวนกับขื่อบ้าน
จนลูกเสียชีวิต
หลังจากนั้นพอลูกเสียชีวิตตัวเองกลัวความผิด
หนีเลยค่ะหนีค่ะ
ก่อนจะหนีใช้ผ้าห่มห่อร่างกายลูกชาย
ไปซ่อนไว้ที่ห้องน้ำที่หลังบ้านเพื่อนบ้าน
ใช้รถเข็งเด็กทับเอาไว้แล้วโทร
บอกเพื่อนให้มารับไปเปิดห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณราวสามกิโลเมตร
แล้วก็นึกเอกใจค่ะหวนกลับมาดูศพ ลูก ที่สุด แล้วตรงตรง รอยช้ำนั่นคื
ก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไว้ได้นะคะ
เธอก็ยอมรับบอกว่าสาเหตุที่ทำ
เกิดมาจากความน้อยเนื้อต่ำใจที่ถูกแม่ด่า
แม่แท้ก็ด่าพ่อเลี้ยงก็ทำร้ายร่างกาย
ก็เลยลงมือไปพานเอากับลูกค่ะ

เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับแม่
วัยสายรายนี้คือฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้แก่ถึงแก่ความตาย
พร้อมเตรียมกับส่งศพของน้องเนี่ย
ไปให้แพทย์ชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ต้องมีการประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ

ข่าวนี้ข่าวเดียวมองเห็นปัญหาสังคมในหลายด้านเลยนะ